ร้านนี้เขาบอกว่าไส้เขาเนี่ยจัดหนักจัดเต็ม
แล้วที่สำคัญเป็นไส้แปลกที่ไม่เคยเห็นที่อื่นด้วย

โอ้โห คุณพระ เดี๋ยวผมจะไล่เลี้ยงแต่ละไส้ให้ดูนะ
เขาบอกว่ามีไส้ปูผัดผงกะหรี่ ฮะ

จริงปูผัดผงกะหรี่

ร้านนี้อยู่ที่ไหน

ร้านนะร้านเครปพิตีสี่แยก

ตั้งอยู่แยกตะเคียนทองจังหวัดจันทบุรี

ไปถามเจ้าของร้านคุณเหมือนฝันสังขบุตรหรือ

ติเจ้าของร้านบอกว่าจุดเริ่มต้นนะที่ต้องทำแบบนี้

บอกว่าทำไมให้น้อยแถมราคาก็แพง

มาเราต้องปรับปรุงเขา ก็เลยจัดไส้ให้แน่นเลย ถูกเท่านั้นไม่พอบางคนมา request ขอไส้อื่นๆพี่แกก็จัดให้ทุกไส้ตามคำขอ ค่ะ แบบจุก
ร้าขนมจีนน้ำยาก็จัดให้จัดแน่นจัดเต็ม

แล้วเนี่ยเขาบอกว่าขายได้นะวันหนึ่งแปดสิบถึงร้อยแผ่น

แตงกวา เออมันเป็นไปได้เหรอต้องทำอย่างนี้เลยเหรอ

เขาบอกว่าเนี่ยนะถ้าใครอยากไปทานน่ะ
ถามหน่อยเปิดวันไหนกี่ยังไงเวลาอะไรบ้าง

เขาบอกอย่างนี้เลยนะแม่ค้าอินดี้
อ๋อเหรอแล้วยังไงอะจะได้กินไหมอะ แต่ส่วนใหญ่จะมักจะตอนเที่ยง เอาเป็นว่าโทรไปถาม นั่น
หรือว่าเข้าไปดูในเฟซบุ๊คได้ไหม เฟซบุ๊กก็ได้

แต่อย่างที่บอกเที่ยงเขาก็ตื่นแล้วเดี๋ยวเขาก็ตื่นมาทำ
โทรไปบอกเขาเลยว่าขอสั่งด่วนนะจ๊ะ